คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราไปดูบรรยากาศที่สารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
เพราะว่านางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรี

มาให้กำลังใจนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์นะครับ
ติดตามบรรยากาศสดได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรี

ณขณะนี้นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ได้เดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าสารดีกา
คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วนะคะ
ตอนนี้ค่ะอยู่ที่หัวแถวนะคะ
เราจะไปดูบรรยากาศสดตอนนี้ค่ะ
ขณะนี้ภาพกำลังจับให้เห็นบรรยากาศนะคะ
ซึ่งถ้าสังเกตนะคะ
จะเห็นบรรดากล้องและไมค์ของสื่อมวลชนสำนักข่าวต่างนะคะ

คือจุดที่นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ลงจากรถนะคะ
และกำลังจะเดินทางเข้ามาตามเส้นทางที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ได้วางไว้เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายค่ะ
โดยมีการวางกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไว้จำนวนสองชั้นนะคะ
ด้านหลังชั้นที่สามเป็นต้นไปจะเป็นบรรดามวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจค่ะ
ซึ่งแต่ละคนที่เดินทางมาให้กำลังใจก็จะมีข้อความนะคะ
มีกระดาษที่ปริ้นต์รูปหัวใจสีแดง
บางจุดก็จะมีข้อความให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะ
บางส่วนก็มีการนำดอกกุหลาบดอกไม้มามอบให้เป็นกำลังใจด้วย
ตอนนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ก็ค่อยเดินมานะคะจากหัวแถวนะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปสู่บริเวณด้านในของสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ตอนนี้ก็คลาข้ามไปด้วยสื่อมวลชนนะคะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ยังไม่สามารถที่จะเดินเข้ามาได้เรื่อยนะคะ
ก็จะเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือว่าโทรศัพท์มือถือที่ชูขึ้นมาเหนือศีรษะนะคะ
ก็จะเป็นจุดที่นางสาวยิ่งลักษณ์อยู่ณขณะนี้ค่ะ
และตอนนี้นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ก็กำลังเดินเข้ามาเรื่อยนะคะ
เพื่อที่จะมาพบปะกับมวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ
ตามกำหนดการวันนี้นะคะศาลนัดให้นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยแถลงปิดคดีด้วยวาจาในคดีปล่อยปละละเลย
ให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนะคะในเวลาเก้านาฬิกาค่ะ
นี่ก็จะได้ยินเสียงมวลชนเริ่มส่งเสียงโหร้องนะคะเพื่อตะโกนให้กำลังใจแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะก็ตะโกนยิ่งรักสู้นะคะเดี๋ยวเราฟังบรรยากาศนะคะ
เรียกได้ว่ามวลชนทั้งเจ้าหน้าที่รวมไปถึงสื่อมวลชนนี่มีเป็นจำนวนมากทำให้จนถึงตอนนี้
ยังไม่เห็นนางสาวยิ่งลักษณ์เพราะว่าคนเยอะมาก
สำหรับร่างแถลงปิดคดีในโครงการปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนะคะ
ทางทนายความก็เปิดเผยค่ะว่านางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการร่างด้วยตัวเองนะคะ
ใช้เวลา ในช่วงที่รอแถลงปิดคดีเนี่ยดำเนินการซักซ้อมแล้วก็มีกำลังใจที่จะเดินทางมาในวันนี้เป็นอย่างดี
และก็ยืนหยัดที่จะเดินหน้าต่อสู้คดีจนถึงที่สุดนะคะ
ตอนนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ก็เดินใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
บรรยากาศก็จะวุ่นวายเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่าสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยเดินทางมาเฝ้าก่อติด
สถานการณ์และการแถลงปิดคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นจำนวนมากก็เป็นไปอย่างภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
ตอนนี้พอนางสาวยิ่งลักษณ์เดินผ่านมวลชนก็จะได้ยินเสียงนะคะ

พี่น้องประชาชนนะครับ ยิงลักสู้สู้ยิงลักสู้สู้ยิงลักสู้สู้ยิงลักสู้สู้ ยิงลักสู้สู้ มีประชาชน
นี่ค่ะก็เป็น
นางสาวยิ่งลักษณ์ก็โบกไม้โบกมือทักทายกับมวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจนะคะ
ครับบรรยากาศก็ จะ มีความสับสนนิดนึงนะครับเพราะว่าผู้คนเยอะมาก นี่แหละค่ะก็จะเป็นบรรยากาศตอนนี้นางสาวยิ่งลักษณ์เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
อีกประมาณสามร้อยเมตรก็จะถึงบริเวณจุดที่ทาง
ศาล จุดที่ทางศาลกั้นแผงเหล็กไว้นะคะ
ตอนนี้เรียกได้ว่า บรรยากาศค่อนข้างวุ่นวายนะคะ

นี่แหละค่ะก็เป็นนางสาวยิ่งลักษณ์ก็รับลำไยนะคะ
จากมวลชน จากพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะ
เนื่องจากว่า มีคนเดินทางมาเป็นจำนวนมาก
แล้วก็โบกไม้โบกมือค่ะ เราไม่มีประโยชน์แล้ว
ค่ะตอนนี้ก็ยิ่งลักษณ์ก็ยังคง ถอยมาก่อนครับ
ถอยถอยถอย ถอยครับถอยถอย

เหลือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
อดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงที่ศาลดีกา
แหนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ก็เป็นไปตามคาดที่มีประชาชน
แล้วก็มีมวลชนเข้ามาให้กำลังใจเธอมากนะฮะ
อย่างเช่นทุกครั้งที่มานะครับไม่ว่าจะเป็นนัดสืบพยานจำเลย
ในหลายนัดนะฮะก็จะมีประชาชนเดินทางมาให้กำลังใจจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ทนายบอกว่าคาดว่าจะใช้เวลาไม่น้อยกว่า๑ชั่วโมง
ในการแถลง หก ประเด็นที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะครับ
ก็คือหนึ่งเรื่องของการดำเนินคดีไม่เป็นธรรม
เรื่องของนโยบายจำนำข้าวเป็นนโยบายสาธารณะ
เรื่องของนโยบายพื้นฐานไม่ผิดพลาดแล้วก็ไม่ละเลย
จำนำข้าวแก้ปัญหาหนี้สินชาวนา
แล้วก็ห้าเมื่อรับหนังสือเตือนตั้งกรรมการสอบแล้ว
แล้วก็ประเด็นที่หกที่จะนำไปชี้แจงและแถลงปิดคดี
คือการประบายข้าวมีกระทรวงพาณิชย์ในการกำกับดูแลอยู่แล้วนะครับ

ขณะที่หากย้อนไปถึงประวัติทั้งเรื่องของการสืบพยานฝ่ายจำเลยต่าง
แล้วก็เรื่องของลำดับเวลานะครับรวมถึงข้อหาด้วย
ข้อหาที่อายการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักชินวัฒน
ก็คือข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กฎหมายอาญานะครับ
แล้วก็สองคือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับในกฎหมายของปปช.

นี่ก็เป็นสองข้อหาที่อายการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนะฮะ
ค่ะส่วนบรรยากาศในขณะนี้ที่หน้าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงในช่วงเวลานี้นะคะผ่านไปแล้วประมาณสิบสามนาทีด้วยกัน
ยังไม่สามารถเดินเข้าไปถึงที่ด้านหน้าศาลได้เลยนะคะ
เพราะว่าจะสังเกตว่าในภาพเนี่ยมีมวลชนจำนวนมากเดินทางมาและก็มารอให้กำลังใจนะคะ
เป็นสัญลักษณ์สำคัญก็คือการมอบดอกกุหลาบสีแดง
และเชื่อว่ามวลชนทุกคนพยายามที่จะเข้าถึงตัวของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์นะคะ
อยากจะไปให้กำลังใจใกล้ก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นเล็กน้อย
เพราะว่าจุดนั้นมีทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ผู้ที่ติดตามอดีตนายกรัฐมนตรีและมวลชนค่ะ
เดี๋ยวค่อยฟังมีเสียงอะไรฮะนี่ได้เห็นภาพนางสาวยิ่งลักษณ์เห็นไหมฮะนี่แบบ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่ฮะ ตรงกลางจอเลยนะครับตรงกลาง
ก็กำลังพูดคุยกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ร่วมถ่ายรูปกับประชาชน
มีเสียงโหให้กำลังใจเป็นระยะนะครับ
ก็ต้องจับตามองเรื่องของการที่ทางสสเพื่อไทยที่เดินทางเข้ามาให้กำลังใจนี่ด้วย
สสเพื่อไทยก่อนหน้านี้บอกว่าสสที่จะมาให้กำลังใจก็มีเป็นร้อยแล้วนะ
แล้วก็มีผู้ติดตามอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย คน นะฮะแล้วก็มีประชาชนอีกเยอะเลยนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวคุณระพีพันธ์ผู้สื่อข่าวของเราในพื้นที่บรรยายต่อฮะ
จากไหนกันคะเนี่ย ลพบุรีค่ะ ลพบุรีรักนายกยิ่งลักษณ์ค่ะ นายกยิ่งลักษณ์ค่ะ ลพบุรีรักนายกยิ่งลักษณ์ค่ะ มาตั้งแต่กี่โมงคะ ตื่นมาตี ตีสาม มา ตีสามครับ

นี่ก็เป็นซุ่มเสียงของบรรดามวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจ

ยิ่งรักจากจังหวัดลบบุรีนะคะซึ่งขั้นตอนต่างต่าง
หลังจากนี้นะคะเวลาประมาณเก้านาฬิกาค่ะศาลก็จะให้นางสาวยิ่งลักษณ์
ชินวัฒน์ได้แถลงปิดคดีด้วยวาจาฐานปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตใน
โครงการรับจำนำข้าวนะคะซึ่งคาดว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะใช้เวลา
แถลงประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญา
รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
ขอบคุณทีมด้วยนะฮะถ้ามีรายงานสดเพิ่มเติม

แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เพิกถอนคำสั่งและก็การพิจารณาที่ผิดระเบียบ

มีคำสั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมให้ยกคำร้องจำเลย
ที่ขอให้สั่งสามรัฐธรรมนูลให้ส่งสามรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยประเด็นพรบวิธีพิจารณา
คดีความอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่

เพราะว่าการยื่นคำร้องไปแล้วก็สารดีการับคำร้องไว้แล้ว
คาดว่าองค์คณะจะมีคำสั่งเรื่องดังกล่าว

จะมีผลต่อเรื่องของการพิพากษาคดี
ที่ตอนแรกนัดไว้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้หรือไม่
อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญเหมือนกันในการน่าจับตามองนะครับ
ส่วนวันนี้การแถลงปิดคดีด้วยวาจาของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์ไม่ได้อนุญาตนะคะ
ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปฟังคำแถลงปิดคดีนี้ด้วย
อนุญาตแค่สื่อมวลชนบางส่วนและผู้ที่เกี่ยวข้อง
และไม่มีการถ่ายทอดสดทั้งภาพและเสียงออกมาด้านนอก
เพราะฉะนั้นนะคะสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่าง
ว่าติดตามคำพูดในการแถลงต่าง
ได้จากทวิตเตอร์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานต่อเนื่องในหน้าจอไทยรัฐด้วยนะครับ